กลับมาดูสถานการณ์ในบ้านเราบ้างนะคะที่ลบบุรีเนี่ยมีเหตุสลดเกิดขึ้น
เพราะว่ามีลูกเขยคนหนึ่งเมาคลั่งค่ะพยายามไปง้อขอคืนดีภรรยา
แต่ปรากฏว่าถูกพ่อตากีดกันก็เลยคว้าปืนลูกโม่เนี่ย
จ่อยิงทั้งพ่อตาแล้วก็ญาติเสียชีวิตไปสองศพคาวงข้าวเลยนะคะ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ติดตามกันในรายงานเลยค่ะ
นี่คือรอยเลือดจากเหตุกลัดยิงที่กระเซ็นไปทั่วบริเวณแคล่ไม้ยกสูง
ตรงลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้านตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ฝีมือคนกราดยิงไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายเฉลิมพลสวัสดิ์สลุงอายุสี่สิบสามปี
ที่ใช้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมาเจาะยิงพ่อตาของตัวเองแบบไม่ยั้งข่าวงข้าว
ไม่เท่านั้นยังกราดยิงญาติญาติที่กำลังล้อมวงกินข้าวอยู่
พร้อมเผยคำพูดสุดจะอั้นในธรรมนองพวกมึงอย่าอยู่เลยตายตายกันไปให้หมด
จากเหตุกราดยิงนี้มีผู้บาดเจ็บถึงสี่คนในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทราบชื่อนายทองดีอุดบุญอายุ หกสิบสอง ปีที่เป็นพ่อตาของนายเฉลิมพลถูกยิงเข้าที่เอวสามนัด
และนายสามารถบัววาดอายุหกสิบปีที่เป็นญาติพ่อตาถูกยิงเข้าที่ท้องสองนัด
ชนวนเหตุเบื้องต้นมาจากนายเฉลิมพลถูกนายทองดีพ่อตากีดกันหลังมาง้อขอคืนดีแฟนสาวถึงที่บ้าน
โดยแฟนสาวผู้ก่อเหตุคือนางสาวสิริพรอุดบุญอายุสามสิบสองปีเผยว่าหลังตนทะเลาะกับนายเฉลิมพล
และได้ย้ายมาอยู่บ้านพ่อได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน พร้อมเผยว่าตลอดเวลาที่อยู่กินกันตั้งแต่ปี สองพันห
นายเฉลิมพลจะเป็นคนติดสุราและไม่ยอมหางานทำจะรอแต่เงินเดือนของเธอและเงินเดือนที่เธอหามาได้
เฉลิมพลก็จะชอบขอไปซื้อเหล้ามาดื่ม
จนทำให้ทนพฤติกรรมไม่ได้
ตัดสินใจขอแยกทางกับนายเฉลิมพล
หลังเลิกรานายเฉลิมพลก็พยายามตามตื้อ
และโทรศัพท์มาง้อตลอดกระทั่งมาก่อเหตุขึ้น
พร้อมยืนยันพ่อของเธอไม่เคยกิดกัน
แต่เห็นว่านายเฉลิมพลอยู่ในอาการเมา
ขอให้กลับไปที่บ้านแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็เท่านั้น

เมา ตกงานก็คือเราหางานให้ก็คือไม่ไป
คือเห็นเห็นพี่โพสต์ในเฟซเหมือนแบบว่าอยากให้เขาตายไปตาม
พ่อของพี่พี่อันนี้คือเราจะไม่ให้อภัยหรือว่าเรา ไม่ไม่ไม่

แล้วลุงเราก็เจ็บอีกคนนึงก็คือมันก็
อะ อย่างที่รู้กันก็คือในใจใครเขาก็แบบ
เออขอให้มึงตายตามอะไรอย่างนี้
สำหรับนายเฉลิมพลคนก่อเหตุตอนนี้ถูกนำตัวไปรักษา
ที่โรงพยาบาลโคกสำโรงและอาการปลอดภัยแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แบ่งกำลังเฝ้าอยู่หน้าห้องพักฟื้น
เพื่อรอนำตัวนายเฉลิมพลไปดำเนินคดี
ทั้งนี้นายเฉลิมพลสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่า
ที่ทำลงไปเพราะโกรธพ่อตาที่กิดกัน

อีกทั้งทุกคนในบ้านก็ไม่มีใครชอบเขา
จึงทำให้อัดอั้นและสะสมความแค้นไว้จนทนไม่ไหว

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายเฉลิมพลข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเส้นพิษรักไม่ยังคิด
พรากชีวิตคนแบบไม่หวนคืน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน